ซึ่งเป็นผู้กำหนดราคาไข่ไก่ในตลาดทั่วไป

คละหน้าฟาร์มฟองละ ยี่สิบ สตางค์
จากราคาฟองละ สองบาทแปดสิบ สตางค์เพิ่มเป็น สาม บาท

ทำให้ราคาไข่ต่อแผงเพิ่มขึ้น หก บาททุกไซส์ทุกเบอร์
การปรับขึ้นราคาไข่ไก่รอบนี้ออกประกาศไว้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคม สองพัน
โดยนายสุธาสินอมเริกนายกสมาคมการค้าผู้ค้าไข่ไทยบอกว่า
สาเหตุหลักที่ทำให้ไข่แพงขึ้น
มาจากต้นทุนราคาอาหารสัตว์ที่ใช้ในการเลี้ยงไก่ปรับตัวสูงขึ้น
ปริมาณไข่ไก่ขนาดเล็กอาทิไข่เบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้าขาดตลาด
เนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทำให้ไทยไม่สามารถนำข้าวแม่พันธุ์ไก่สาวซึ่งผลิตไข่ขนาดเล็กได้
เราจึงเหลือแต่แม่ไก่อายุมากผลิตได้แต่ไข่ขนาดใหญ่อย่างเบอร์ศูนย์และเบอร์หนึ่ง
ส่วนไข่ขนาดเล็กที่นิยมรับประทานมากกว่าไม่เพียงพอกับความต้องการ
ดังนั้นที่ไข่ขึ้นราคาจึงไม่เกี่ยวกับปัญหาหมูแพงแต่อย่างใด
ทีมข่าวสำรวจราคาไข่ไก่ที่ตลาดไทยหลังไข่ปรับขึ้นราคาเช้านี้
ยกตัวอย่างเช่นไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาหน้าฟาร์มอยู่ที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์
ส่วนราคาขายปลีกที่ตลาดไทยอยู่ที่ฟองละสี่บาท
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาหน้าฟาร์มอยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์
ขายปลีกอยู่ที่ สาม บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ เพิ่มขึ้นเฉลี่ยฟองละ ยี่สิบ สตางค์ทุกขนาดตามที่ประกาศ
และคงจะเป็นเช่นนี้ทั้งตลาดค้าปลีกในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
ด้านเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
มองว่าการประกาศปรับขึ้นราคาไข่นั้นเหมาะสม
เพราะที่ผ่านมาเกษตรกรต้องแบกรับราคาต้นทุนอาหารมานาน
ส่วนแนวทางในการแก้ไขปัญหามองว่าภาครัฐควรแก้ที่ต้นเหตุ
คือไปควบคุมราคาอาหารสัตว์ไม่ใช่ควบคุมราคาไข่
เช่นนั้นในอนาคตผู้เลี้ยงรายย่อยคงต้องเลิกกิจการ
เพราะแบกรับต้นทุนไม่ไหว